คุณผู้หญิงท่านหนึ่งบอกว่าอยากทานต้มยำปลาช่อน
แล้วปรากฏว่าเขียนไปมาร์คไปนะคะ

คือได้รับมาก็งงๆนะคะ เพราะว่าเขียนไปในคอมเมนต์ว่าถ้ามีไข่ปลาเพิ่มเงินได้เลยค่ะ ใส่มาให้เลย
แต่ดูดิ เขาเอาไข่ดาวมาให้อะ

ได้ไข่อะไรมา กับไข่ดาว แต่ดูดิ

ก็เลยกลายเป็นแบบนี้เนอะ
นี่ค่ะเธอบอกว่าตอนรับมาถึงกับยืนงงเลย
เอ๊ะถึงกลับว่า ต้องกลับไป ดูว่าออเด อร์อะไร ไป คือได้ รับมาก็งงนะเพราะว่า สวย

ก็ไม่นี่บอกว่าขอไข่ปลาเพิ่มด้วย
ถ้าเกิดว่าจะคิดเงินก็บอกมา

แต่สิ่งที่ได้คือไข่ดาวแทน
เธอถามหน่อยพี่เบิร์ตเธอถามพี่เบิร์ต ถามพี่เบิร์ตว่า
คุณเบิร์ตคุณเบิร์ตครั้งหน้าเนี่ยจะต้องคอมเมนต์
หรือว่าจะต้องแบบสั่งยังไงเพื่อให้ได้ไข่ปลาจริง

ก็ต้องบอกว่าต้มยำปลาช่อนขอไข่ปลาช่อนเพิ่มด้วยนะคะ

ไข่ปลาช่อนด้วยแต่นี่เขาเขียนไข่ปลา
มันก็สั่งต้มยำปลาช่อนมันจะเอาไข่ปลาอย่างอื่นมาใส่ไหมล่ะ
สั่งต้มยำหัวพุงอย่างผมแล้วกัน ก็จะไม่ได้อีกเออ
บางทีพุงบางพุงไม่มีไข่
นี่เธอบอกว่า มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าสงสัยเนี่ย
เลยคิดว่าขอไข่เนี่ยเป็นไข่ดาวหรือเปล่า

เวลาเราสั่งอาหารอะไรไปแล้วเราโน้ตไว้

ตัวร้านจะโทรมาหาเราต้องการอะไรกันแน่

เหรอแต่ว่าเมื่อกี้น้ำไม่คลุกคลิกนะ น้ำเยอะเลย ไม่คลุกคลิก ไม่งั้นต้องโอม